มีเรื่องมาเตือนกันนะฮะคือก่อนอันนี้เนี่ยมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปแจก
น้ำยาฆ่าเชื้อให้กับชาวปฐุมในพื้นที่เขาไปใส่ขวดใสเหมือนขวดน้ำดื่ม
ให้ชาวบ้านเอาไปผสมแล้วก็ไปฉีดพ่นภายในบ้าน
แต่พอได้ไปปุ๊บดันไปวางไว้ในบ้าน
ลูกหลานทำงานกลับมาเหนื่อยเห็นน้ำเปล่าหรือเปล่า

กระดกเข้าไปโอ้โห ท้องไส้นี่ปวดแสบปวดร้อนทีเดียว
บอกว่าอาเจียนเลยมันเป็นกรดอ่อนด้วย
คนกินถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปหกคน
คือเขาไม่รู้ว่านั่นมันคือน้ำยาฆ่าเชื้อหรือเป็นน้ำเปล่า

ในพื้นที่มันไม่ได้ติดฉลากแบบนี้
มันคือขวดที่ไม่มีฉลากเลยเออเนี่ยฮะ

เพราะว่าคือก่อนอันนี้มีหน่วยงานราชการองค์กรต่าง
นำน้ำยาฆ่าเชื้อน้ำยาทำความสะอาด
ใส่ขวดน้ำดื่มธรรมดาธรรมดานี่แหละฮะใส
คือเอาฉลากของน้ำดื่มออกเนอะแล้วก็เอาน้ำยาใส่เข้าไปไปแจกชาวบ้านที่ปฐุม
เอาไปพ่นยาฆ่าเชื้อในบ้านนะเอาไปทำความสะอาดบ้านหลายคนก็รับไปครับ
แล้วก็ไปตั้งไว้ในบ้านไม่รู้สิพออีกคนที่ไม่ได้รับไม่รู้ไง
ว่ามันคือขวดน้ำยาฆ่าเชื้อกระดกกินเข้าไปโอ้โหปวดแสบปวดร้อนนะฮะ
สัปดาห์ที่ผ่านมามีคนนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะสาเหตุนี้หกคน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์อมรพลกันเลิศเป็น แพทย์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
บอกว่าน้ำยาฆ่าเชื้อที่ชาวบ้านได้รับแจกไปเนี่ย
มันเป็นลักษณะของขวดใสน้ำใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นรสแบบเฟื่อนหน่อย
คือคนที่เปิดขวดแล้วไปดมมันก็จะไม่ได้กลิ่นว่ามันคือน้ำยาหรือเปล่า
มันก็เป็นกลิ่นแบบน้ำเปล่าธรรมดาซึ่งตอนนี้มีผู้ป่วยหกคนกินเข้าไป
เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยรับอันนี้ไปแล้วไปวางในบ้าน
สุดท้ายนะไอ้สารต่างมันไปกัดกร่อน ละลายอยู่ในน้ำไม่เข้มข้นมากเท่าไหร่
มันก็ทำให้ผิวหนังชั้นในที่มันอยู่ในหลอดอาหารต่าง
กระเพาะมันอักเสบขึ้นมาครับ
ก็คือในตัวน้ำยาที่แจกเนี่ยมันก็มีแต่เฉพาะบอกชื่อผลิตภัณฑ์อย่างเดียว
ซึ่งในองค์ประกอบตัวอื่นที่เขาผสมเนี่ยเราไม่รู้เลย

ไม่ได้เป็นผสมผ่านระบบระเบียบขั้นตอนแล้วก็บรรจุภัณฑ์

เห็นว่าบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ก็คือเป็นบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มธรรมดา
ซึ่งมันสามารถสับสนได้กับน้ำดื่มปกติได้ง่ายมาก
อยากจะให้เปลี่ยนแปลงในสองส่วนก็คือส่วนบรรจุภัณฑ์ให้มันชัดเจน
แยกได้ออกจากเครื่องดื่มปกติแล้วก็ฉลาก
ควรระบุชัดเจนว่าเป็นสารอันตรายสำหรับทำความสะอาด
แล้วก็ระบุสัดส่วนองค์ประกอบด้านใน
ทางนี้คุณหมอเองก็ฝากไปถึงหน่วยงานต่างนะครับ
ที่จะเอาน้ำยาฆ่าเชื้อไปใส่ขวดแบบนี้แจกให้ประชาชน
คุณต้องหาสลากมาติดให้มันชัดเจน
วันนี้มันคือน้ำยาฆ่าเชื้อมีส่วนผสมของอะไร
ห้ามกินห้ามสัมผัสอะไรก็ว่ากันไป
ให้มันสีมันแตกต่างจากน้ำดื่มทั่วไป
หาขวดที่มันแบบดีกว่านี้หน่อย
แล้วก็เตือนว่าอย่าไปดื่มอย่างเด็ดขาดนะครับ
ถ้าเกิดคุณเผลอดื่มเข้าไปต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
เพราะว่าอันตรายมากนะครับ